ช่วงแรกมาดูเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้ง
ยังคงยาวนานและขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยนะคะ
ตอนนี้รอแค่เพียงฝนที่จะตกลงมา
ตามกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะบอกว่า
จะตกในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ค่ะเร่งสร้างคลองส่งน้ำสายใหญ่

เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ นะคะครับ

ทำให้อาชีพคนขับเรือท่องเที่ยวในบึงบรเพชร
ไม่สามารถนำเรือออกให้บริการได้นานกว่าสองเดือนแล้วครับ
เรือนำเที่ยวในบึงบรเพชรอำเภอเมืองนครสวรรค์กว่าสิบลำนะครับ
ไม่สามารถพานักท่องเที่ยวออกเรือไปชมนกชมดอกบัว

ต้องจอดทิ้งไว้แบบนี้นานกว่าสองเดือนแล้ว
เนื่องจากว่าที่บึงนั้นตอนนี้น้ำแห้งขอด
จนเกิดเป็นเนินดินหลายจุดเป็นบริเวณกว้าง
ผู้ขับเรือนำเที่ยวก็บอกว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็วทำให้เดินเรือไม่ได้
จากเดิมสามารถนำนักท่องเที่ยวออกไปชมบึงได้ สองถึงสี่ ครั้งต่อวัน
แต่ปัจจุบันคุณผู้ชมครับต้องจอดเรือทิ้งไว้แบบนี้ทำให้ขาดรายได้
ต้องรอฝนตกลงมาจนน้ำในบึงน้ำปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างเหมาะสมก่อน
จึงจะสามารถนำเรือท่องเที่ยวออกไปให้บริการประชาชนได้เช่นเดิมครับ
ด้านนายบุญสวนแก้วภัยทูลประธานศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตร
กิจกรรมการผลิตมะม่วงเพื่อการส่งออกบ้านสว่างพัฒนาจังหวัดขอนแก่นครับ
ชี้ให้ดูต้นมะม่วงน้ำทองเป็นต้นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองที่เริ่มเหี่ยวเฉาครับ
หลังถูกแดดแผดเผาแล้วก็ขาดน้ำมานานเนื่องจากว่าปีนี้นะครับแรงกว่าทุกปี
มีน้ำหล่อเลี้ยงต้นมะม่วงน้อยลงครับทำให้ดอกมะม่วงแห้งผลผลิตที่ได้ก็น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ในการส่งออกนะครับ
แม้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะขุดเจาะบาดานให้ก็ตามแต่ว่าไม่เพียงพอครับ
จึงต้องเรียกร้องขอให้ขุดสระน้ำขนาดใหญ่ที่สามารถเก็บน้ำเอาไว้ลดแปลงมะม่วงของสมาชิกได้กว่า หนึ่งพัน ไร่
ส่วนนายทิติประพัฒน์สาลีทพันธ์นะครับเป็นวิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษออกมาเปิดเผยว่า
ตอนนี้เริ่มมีการก่อสร้างคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้ายในโครงการเขื่อนทดน้ำผาจุกจังหวัดอุตรดิตถ์
เพื่อเป็นการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่การเกษตรกว่าหนึ่งล้านสองแสนไร่
หากแล้วเสร็จแล้วจะส่งมอบให้กับตำบลบ้านด่านผาจุกแล้วก็ที่ตำบลคุ้งตะเภาได้นะฮะ
พร้อมจะเร่งจัดหาที่ดินในการจัดหาที่ดินคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้ายให้แล้วเสร็จในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย
ขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ได้ตอบรับเป็นอย่างดีคาดว่าจะรองรับน้ำฝนได้
สามารถนำน้ำไปใช้ในการอุปโภคและบริโภคการเกษตรได้ช่วงหน้าแล้งได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ